ครอบครัวต่อไปก็ต้องส่งกำลังใจเหมือนกันนะคุณผู้ชม
จำได้ไหมนักแสดงตลกชื่อดังเลยพี่แจ๊คเชิญยิ้มค่ะ

ตอนนั้นพี่แจ๊คป่วยมากแล้วก็สู้ผอมนะคะ

รวมไปถึงภรรยาคือแฟนสาวของเขา
ป่วยหนักจนต้องนั่งวิวแชร์เลยนะคะคุณผู้ชม
ถ้าจำกันได้ตอนนั้นอาการหนักทั้งคู่แล้วก็น่าสงสารมาก
แต่ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐได้มีโอกาสมาเจอทั้งคู่
ขายของอยู่ที่ตลาดนัดดาราค่ะคุณผู้ชม

พี่แจ๊คเชิญยิ้มดูสดใสมากเลยนะคะเห็นไหมคะรวมไปถึงแฟนสาวพี่หญิงอภิสราเนี่ย
นอกจากจะดูดีขึ้นมากแล้วเธอกลับมาเดินได้ปกติดูค่ะ
ดีค่ะ เห็นไหมสดชื่นสดใสคล่องตัวมาก
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยเล่าให้ฟังว่าตอนนี้อาการป่วยด้วยวรรณโรคปอดของพี่แจ๊คเนี่ยนะ
หายแล้วเหลือเพียงแต่อาการดื้อยาที่ทำให้น้ำหนักตัวของพี่แจ๊คเนี่ยยังไม่ได้เพิ่มขึ้นนะคะ
ส่วนคุณหญิงเองเนี่ยหลังจากต้องมีการฟอกเลือดทุกอาทิตย์
ตอนนี้ค่ะผ่าตัดปิดเส้นแขนที่ใช้ในการฟอกเลือดแล้วนะคะ
ก็คือเลือดจะกลับมาสูบฉีดได้ดีอีกครั้งหนึ่ง
ก็เลยทำให้เธอหน้าตาสดชื่นแจ่มใสแล้วก็มีน้ำมีนวลอ้วนขึ้น
จากที่เธอบอกหูเคยท้อใจนะท้อใจขนาดที่ว่าเคยลาตายกับแม่มาแล้วอะ
แต่กลายเป็นว่าเธอได้กำลังใจที่ดีมากเลยค่ะ
แล้วตอนนี้ก็รอผลตรวจเนื้อเยื่อจากน้องชายค่ะ
ถ้าเกิดว่าผลตรวจออกมาเข้ากันได้ดีก็จะทำการผ่าตัดไต
และเธอจะได้กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติแล้วเริ่มรับงานแสดงได้ด้วยค่ะ
ดีใจคือตอนแรกอะตอนแรกนั้นคือแบบว่าถอดใจแล้วคิดว่าตายแน่นอน
เพราะนอนพงาบพงาบหายใจต้องเอาแบบออกซิเจนกระป๋องพ่นตลอดเวลา
แล้วเหมือนแบบว่าคือลาทุกคนแล้วบอกแม่ไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวจริงอะไรอย่างนี้
พอหลังจากผ่าตัดหนึ่งอาทิตย์ก็ดีขึ้นเลยค่ะ
ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ส่วนหญิงไตก็ดูจากรูปร่างหน้าตาเหมือนไม่ใช่คนป่วย ใช่ไหม คือ
ขึ้นตอนนี้ก็ตอนนี้ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันคือหลังจากที่หญิงไปผ่าตัดปิดเส้นแขนข้างนี้นะคะ
แล้วก็มันก็เลยกลับมาเดินได้อะไรได้หายใจได้

ดูท่าทางเหมือนคนหายแล้วเหมือนคนไม่ป่วยเลย

ใช่แล้วส่วนใครที่อยากจะอุดหนุนพี่แจ๊คกับพี่หญิงนะคะ
ช่วงโควิดที่ผ่านมาก็เขาบอกมีรายได้ดีเหมือนกันนะ
รายได้เนี่ยหมื่นกว่าบาทก็พอได้ค่ารักษาตัวไปบ้างนะคะ
เห็นไหมคุณผู้ชมคนเราเนี่ยถ้าคิดดีทำดีขยันตั้งใจทำงาน
ยังไงนะประสบความสำเร็จแน่นอน

และที่สำคัญเนี่ยมีคู่ชีวิตด้วยนะให้กำลังใจ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ